ข่าวแรกของเราในวันนี้เป็นข่าวที่ทำให้หลายคนช็อก
ที่มีญาติผู้ใหญ่ที่ต้องคอยดูแลเป็นอย่างดีนะคะ

คุณแม่เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุจนเข้าโรงพยาบาล

คือเมื่อวานนี้เนี่ยพี่หนุ่มได้แชร์โพสต์ภาพเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ขณะที่พาครอบครัวไปทานข้าวณห้างหรูเอ็มควาเทีย
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเมื่อเก้าอี้ที่คุณแม่นั่งเกิดหัก
คุณแม่หงายหลังล้มลงกระแทกกับพื้นอย่างแรง
โดยพระเอกหนุ่มยังเล่าว่าเบื้องต้นแพทย์ระบุว่ามีอาการสมองบวม
กระดูกซี่โครงหักจึงทำให้ต้องคอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัย
พร้อมกับฝากให้เป็นอุทาหรณ์ว่าต้องระมัดระวังแล้วก็รอบครอบเรื่องความปลอดภัยอยู่เสมอ
เพราะว่าขนาดร้านอาหารที่ว่าดีแล้วยังเกิดเรื่องไม่คาดฝันได้
ซึ่งทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็ได้โทรศัพท์ไปสอบถามผู้จัดการของพี่หนุ่มนะคะ
ซึ่งเขาก็อัปเดตว่าตอนนี้ทางร้านมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายและขอโทษเรียบร้อยแล้ว
อาการของคุณแม่ดีขึ้นแต่กระดูกซี่โครงที่หักสองซี่ก็ต้องรักษาต่อไป
คุณหมอขอให้รอดูอาการอีกสองวัน
คืนนี้ทั้งพี่หนุ่มแล้วก็คุณภรรยาคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์ก็ต้องเฝ้าคุณแม่กันทั้งคืนเลย
แม้จะยังเป็นของคุณแม่แต่ก็เบาใจที่อาการทุเลาลงแล้วนะคะ
อาจจะเป็นคนที่ดูแลคุณแม่แทนพี่หนุ่ม
เพราะพรุ่งนี้เนี่ยพี่หนุ่มเขามีคิวในการขึ้นคอนเสิร์ตนะคะไปโชว์ตัวที่งานชักพระจังหวัดสุราธานี

แต่ที่แน่ตอนนี้คุณแม่กระดูกซี่โครงหัก
คือต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต่ออีกประมาณสองคืน
คือใครที่มีญาติผู้ใหญ่เนี่ยต้องระวังเลยนะ
ใช่คุณขนาดว่าร้านอาหารที่ว่าบรรยากาศดีแล้ว
อุปกรณ์ทุกอย่างที่โต๊ะที่นั่งอะไรอย่างนี้ดีแล้ว
มันยังเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาได้

เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยเวลาเจ็บทีหายากนะคุณผู้ชม
คือผู้ชายเนี่ยนะอย่าให้ล้ม
ถ้าล้มเนี่ยนะการรักษาต่างตามมาเนี่ยจะยากขึ้น

แต่ตอนนี้แม่คุณหนุ่มสอนรามแล้วดีขึ้นแล้วนะคะ

อันนี้เราก็ฝากความเป็นห่วงด้วยละกันนะคะ